ฉันพูดไม่ผิดนะคะ สำหรับพี่ต่ายสายทาน ยังเหมือนเดิมเลยนะ

เธอเคยโด่งดังในยุค เก้าสิบ ดังทั้งการร้องเพลงทั้งการแสดงของเธอเลยนะคะคุณผู้ชม
ล่าสุดเธอยอมกลับมาเล่นหนังพีเรียสเลือดรักชาติ
และประกาศรับงานแสดงทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นบทแม่บทป้าก็ฟาดมาแล้ว
เจ้าตัวบอกเองเลยนะคะว่ารับทุกงาน
แต่ไม่ได้เล่นหนังนานมากเนอะกี่ปีแล้วก็ไม่รู้
แล้วก็พอได้กลับมาเล่นเรื่องนี้คือแบบ
จิตสำนึกรักชาตินี่มันแบบเต็มเปี่ยมมาก
มันมาแล้วเรารู้สึกดีใจมากที่แบบที่ ทางทีมงานแล้วก็ทางทางป่านะคะ

เนี่ยยังสวยยังเสียอยู่เลย นะคุณ สวยแบบนี้มีแฟนแล้วหรือยังมาถามเธอกันหน่อยนะคะ สวย มาก ใช่ค่ะ
บอกว่าเรื่องชีวิตคู่หรือว่าการแต่งงานเนี่ยเธอไม่คิดเลย
แม้จะผ่านร้อนผ่านหนาวมามากแต่พี่ตายสายทานขอประกาศไม่มีแฟน
ลั่นเลยนะคะว่าขอขึ้นคานแบบมีศักดิ์ศรี
ลืมไปแล้วลืมไปแล้วคือคือไม่ได้คิดแล้วค่ะวันหนึ่งเนี่ยรู้เลยว่าโทรศัพท์เนี่ยไม่ได้โทรออกหาใครเลย
เพราะมันโทรทางไลน์ก็ได้เนอะแล้วก็ไม่มีเวลาที่จะคุยเรื่องตรงนี้เลยค่ะ
แล้วก็ส่วนมากจะคุยเรื่องงานมีความสุขกับจุดยืนที่เราค้นพบแล้วล่ะ
ถ้าจะบอกว่าโสดว่าจะขึ้นคานเราก็ไม่ได้สนใจ
ไม่เป็นไรค่ะก็ขึ้นคานอย่างสมศักดิ์ศรี

หาความสุขของเขาเจอแล้วคนที่มีความสุขไม่จำเป็นจะต้องมีคู่เสมอไป
ถูกไหมอยู่คนเดียวก็มีความสุขได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะความสุขของใครของมันไม่เหมือนกันแตกต่างกันออกไปนะ